ส่วนผลกระทบจากการหยุดแข่งขันในศึกไทยลีกล่าสุดก็มีข่าวไม่สู้ดี
สำหรับสโมสรอย่างระยองเอฟซีเมื่อมาซิมิทากิโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีม
ออกมาประกาศว่างดซ้อมชั่วคราวครับเนื่องจากลูกทีมไม่รับเงินมาถึงสอง
เดือนแล้วครับเงินเดือนนักเตะนะครับก่อนที่จะมีการสั่งให้งดซ้อมเนี่ย
แล้วก็บอกว่า จนกว่าที่ทีมจะได้เงินเดือนเพื่อกดดันผู้บริหารสโมสรด้วยนะครับ
จ่ายเงินเดือนที่ค้างไว้ตามระเบียบของฟีฟ่า ตามนโยบายนะครับ
ของทางฟีฟ่าสโมสรอาชีพสามารถ ขอความร่วมมือจากนักเตะในทีมเพื่อลดเงินเดือนได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเกิดสโมสรใดไม่จ่ายค่าจ้างเกินสามสิบวันนักเตะต้องเขียนจดหมายนะครับ
สโมสรเพื่อเป็นการเตือนให้ทีมนั้นจ่ายค่าเหนื่อยที่ค้างเอาไว้อย่างน้อย
ภายในสิบวันหรือสิบห้าวันนะครับหรือว่านักเตะอาจจะสามารถยกเลิกสัญญาได้เหมือนกัน
แต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดผู้บริหารของระยอง เอฟ ซี ได้ชี้แจงว่ากรณีที่เกิดขึ้น
สโมสรเป็นผู้ออกนโยบายเองแล้วก็มาซามิทากิคือผู้รับนโยบาย
โดยหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเงินจากสปอนเซอร์จะออกและก็น่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งทีมเขาก็สู้อยู่นะครับทั้งผู้บริหารแล้วก็นักเตะนะครับ